คือเรื่องของความหวังเรื่องของโชคลาภเนี่ยเรารู้แหละว่าคนไทยชอบกัน
แต่มันเป็นดาบสองคมนะคุณผู้ชมต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพส่วนใหญ่ก็หากินกับความเชื่อแบบนี้แหละ
มีนักต้มตุ๋นค่ะหลอกบอกว่าหลอกชาวบ้านนะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปร่วมกันทำพิธีหาเลขเด็ดกัน
จะออกแล้วไงก็มีชาวบ้านหลงเชื่อเสียเงินไปเกือบสองแสนบาทเลยนะคะแล้วก็นักต้มตุ๋นก็เชิดเงินไปเลย
นายฉลองสุวรรณโคตรวัยห้าสิบเจ็ดปีชาวตำบลเซกาในจังหวัดบึงกาฬค่ะ
มาให้ปากคำในคดีที่ตัวเองและภรรยาเนี่ยถูกแก๊งมิจฉาชีพสี่คนเป็นผู้ชายสามคน
แก๊งมิจฉาชีพ ห้า คนนะคะ เป็นผู้ชาย สาม คน หญิง หนึ่ง คน และพระสงฆ์อีกหนึ่งรูป
หลอกว่าเป็นคนทรงเจ้าค่ะบอกว่าสามารถทำให้ถูกหวยได้
เอาก็หลงเชื่อแล้วก็ทำตามเขาบอกให้ทำอะไรทำหมดเลย
จะได้ซื้อหวยในงวดสิบหกมีนาคมวันพรุ่งนี้แล้วจะได้ถูก
มิจฉาชีพกลุ่มนี้บอกว่าให้ตัวเขากับภรรยาเนี่ยนะ
ไปหาแบงค์สิบเก่ามาหนึ่งใบเอาไปทำพิธี
แล้วให้นำเงินใส่ซองไปทำพิธีต่อยอดด้วยก็ร่วมกันเลยนะคะ
กับเพื่อนบงเพื่อนบ้านลงขันกันมาได้เงินหกหมื่นสองพันบาท
เอาไปทำพิธี แก๊งมิจฉาชีพแก๊งนี้นัดกันที่วัดป่าบ้านห้วยเรือค่ะ
พอไปถึงกุฏิพระก็มีกลุ่มคนนั่งรออยู่แล้วเขาก็เอาเงินใส่ลงไปในบาทพระเลย
คนร้ายที่อยู่ในกลุ่มอีกคนเนี่ยบอกว่าให้ตัวเขากับภรรยาไปเก็บดอกไม้แดง
แล้วก็เอาดอกไม้ไปลอยน้ำก็ทำตามอีกไปหาดอกไม้เลยค่ะ
ดอกไม้สีแดงอยู่ไหนก็หาหาจนเจอแล้วก็เอาไปลอยน้ำ
ทีนี้ลอยน้ำเรียบร้อยแล้วกลับมาที่วัดอ้าวไม่มีใครอยู่เลยอะ
กลุ่มคนเมื่อกี้หายไปหมดแล้วค่ะโทรหาก็ไม่ติด
รู้ตัวว่าโดนหลอกแน่เลยเลยเข้าแจ้งความ
ทีนี้ตำรวจลงพื้นที่เกิดเหตุไปเจอเข้ากับนางละมัยแล้วก็นายสำรานรถบุ้ง
สองสามีภรรยาอีกคู่นึงนะถูกแก๊งมิจฉาชีพแก๊งนี้หลอกเหมือนกันค่ะ
พฤติกรรมเดียวกันเลยหลอกว่าสามารถทำให้เห็นเลขบนแบงค์สิบบาทได้นะ
แล้วจะถูกหวยได้เงินมาแล้วสูญเงินไปอีกเจ็ดหมื่นบาท
รวมสองคู่นะคะเสียเงินไปหนึ่งแสนสองหมื่นบาทแล้วค่ะ
มาหาแม่จักครั้งจังสิจังได้มาเอาเลขนี่
สองเที่ยอ้วนที่แรกไปอยู่ไปหาอยู่บ้านน่ะสองเที่ย ค่ะ
ที่นี่ก็บอกว่าให้เอาเงินใส่ขันคือเอาเงินใส่ในบาทคือ
ผู้เสียหายผู้นั้นคือกัน ของของคุณแม่นี่แสนสองแมันบ่อ๋อ ค่ะ
ไปจำเนาะแม่เนาะ เสียเงินฟรีเลยนะคะ
ชุดสืบสวนโรงพักเซกาเลยบอกว่าตอนนี้รวบรวมหลักฐานอยู่นะ
ไล่เช็คกล้องวงจรปิดตามจุดต่างที่คาดว่าคนร้ายจะผ่าน
ได้ข้อมูลมาเบื้องต้นแล้วนะคะว่ากลุ่มคนร้ายแก๊งนี้เนี่ย
ใช้รถเก่งสีขาวและสีดำเป็นภาษณะ
ซึ่งถ้าหากว่าประชาชนพบเห็นกลุ่มบุคคลต้องสงสัยมีพฤติการแบบนี้นะ
ดักตัวไว้ล็อกตัวไว้เลย
แล้วโทรแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ

คือการเล่นเล่นลอตเตอรี่สลากินแบ่งรัฐบาลหรือหวยก็แล้วแต่
โอกาสถูกเนี่ยมันไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบนะคะ

เพราะมันคือความน่าจะเป็นที่มันจะออกอะไรก็ได้
มันหนึ่งในล้านหนึ่งในหนึ่งในแสนหนึ่งในหมื่นเลย

บางทีเลขเด็ดเลขดังก็ไม่ได้ออกหรอก

สูญเสียกันไปก็หลายงวด